คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่น้องแน็กชาลีหรือว่าน้องแน็กแฟนฉันกันบ้างดีกว่า
หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานเลยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าตัวเนี่ยยอมรับแบบตรงเลยคุณว่าตัวเขาเองเนี่ยติด
ส่วนหนึ่งที่ทำให้มีข้อจำกัดในการทำงานคืออะไรรู้ไหม
แน็กเนี่ยเขาเป็นคนที่แพ้เครื่องสำอางทุกประเภท
ชนิดที่ว่าครีมบำรุงต่างก็ไม่ใช้เลยนะคะ
และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยได้รับงานแสดง

ต้องมีแต่งนงแต่งหน้า มันต้องมีบ้างนะคะ
แต่นี่คือแต่งไม่ได้แต่งแล้วแพ้หนักเลย
แต่การกลับมาในครั้งนี้ค่ะ
หนุ่มแน็กขอทำตามความฝันของตัวเองกับการเป็นนักดนตรี
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทุ่มเทสุดตัวเลยล่ะค่ะ
พวกนี้ไม่ได้เพราะว่าผมแต่งหน้าไม่ได้
กับทำผมไม่ได้เพราะว่าแพ้แบบเครื่องสำอางหนักมากอะไรอย่างนี้ครับใช่

ก็เลยบอกว่าเลือกแต่เล่นหนังจริงเพราะมันไม่ต้องแต่งหน้าเลยอะไรอย่างนี้
แต่แบบเราไม่อยากไปฝืนมันอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเหนื่อย

ไปเช็คหรือเคยไปแบบตรวจ เคยเคยจริง

มีแบบเอาลงที่นู่นที่นี่บ้างแล้วอะไรอย่างนี้
ติดจริงทำเองฟังเอง

ชอบแต่ไม่เอาติดหนี้ติดสินนะ
แต่จริงหนุ่มแน็กอย่าไปทำเองฟังเองเลย

ทำมาเถอะนี่พี่แค่หูรอฟังเพลงแน็กแล้วนะเนี่ย